มีโอกาสเปิดม่านหมอลำ
ต้อนรับคณะศิลปินภูไทย

จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะคะ

สวัสดีค่ะ
เชิญเชิญเชิญ สวัสดีครับ โตจริงนี่คือหล่อ

อยู่นี่พ่ออยู่นี่ ใกล้ชิดเกินไปแจ๊กกะลีน ค่ะว่าแล้วนะคะหนูขอสัมผัสโอ้คุณพ่อ สะดุดตา
อะไรอยู่ที่คอคุณพ่อคะ อย่างคะพ่อ

อันนี้คือพระศรีวรี

ก็หลายปีก็ดีพอดีได้ไปแสดงที่
วัดทุ่งกุลาเฉลิมราชที่เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อ๋อ

ท่านมามองเห็นวงเราว่า

วีรพงศ์ หลวงปู่มีพระองค์หนึ่งที่คนจะบูชาแล้ว

ถ้าวีรพงศ์มีพระองค์นี้แหละ

วีรพงษ์จะได้ออกแสดงตลอดทุกวันทุกวัน คุณ จะไปไหน โอ้โห

พอได้พระองค์นี้มาอยู่นำ

แล้วแล้วพ่องง ภาษาอีสานบอกงืดอยู่บ่ค่ะ มันมาจังไหนจังใสมันงืดแทน ขนลุกเลย

งานหรือว่าร้อยสองงานช่วงนั้นพอได้เพิ่นมาอยู่น้ำปุ๊บร้อยค่ะค่ะ
อยู่แปดสิบคิว โอ้โห ปังแท้ ปังไม่ไหวแล้วที่อยู่ในมือของเรือนขวัญ
นี่คืออะไรคะ นอกจากที่คอยังมีพวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณพ่อค่ะ

อันนี้ก็คือพระพระที่นะครับหลายๆองค์ที่ ไปแสดงวัดนั้นวัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
บาอาจารย์พระอาจารย์ที่เพิ่นให้ คือให้พ่อนะก็ได้ค่ะ
แล้วพ่อก็เล่าไป อันนี้ก็คือพกติดตัวไปทุกที่
ที่เลยใช่ไหมคะเวลาที่ แต่แต่แต่องค์องค์แต่ใต้เนี่ยนะครับ
องค์ไตเนี่ย จะไปแสดงที่ไหน
ถ้าเรามีขันห้าหรือว่าขันแปดไปบูชา
ปุ๊บ ฟ้าเสียบ่มี ฝนเสียบ่มี

ครับ อยู่ในสร้อยคอก็ตัวนี้ด้วยครับ
ก่อนหน้านี้หนูเห็นพ่อแบบเดินสายไปเฮ็ดบุญนั่นค่ะ

วัดนั่นวัดนี่คือเฮาไปทำบุญ

สาธุสาธุที่เราได้เงินมาปุ๊บ
ได้มาจากแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นให้มา

บุญกุศลที่ในวันข้างหน้าจะเจริญเติบโตไป

ไปทำบุญตรงนี้จะเป็นที่

ไปขอพรเรื่องลำลำเรื่องปีที่จะถึงเนี้ย

มันเป็นตำนานมากนะครับที่หนองหานเมืองอุดรนี่จะเป็นตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่
เขาเลยพาศิลปินเนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ยไปขอขมาว่า
จะแสดงเรื่องผาแดงนางไอ่ อย่าให้ได้มีอุปสรรค เดินทางไปสายแคล้วคลาดปลอดภัย อ๋อค่ะ
ไม่มีอะไรมาแลกนะครับ เขาบอกท่านอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยน ค่ะ ค่ะ
คือเรามาขออย่างเดียว เรามาขอแล้วเอาไปแสดงไม่ได้เอาไปลบหลู่

นี่ก็คือเรื่องราวที่มาของการเป็นสายมูเตลู
จากพ่อวีเราเขยิบมาคุยกับน้องมาร์คกันบ้างดีกว่า
เห็นว่าน้องมาร์คเนี่ยก่อนหน้านี้เขารับราชการเป็นครูอยู่สี่ห้าปีนะ
แล้วเป็นยังไงมายังไงคะตอนนี้ถึงมาผันตัวเองเป็นศิลปินแบบเต็มตัว
ก็แต่ก่อนก็เป็นครูก็พอดีพ่อครับก็แก่แล้ว

ปีนั้นอาย
สิบ ครับ ก็ บ่มีคนอ่าเบิ่งซอยครับน้องสาวกับเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวนะครับ ว่า หกสิบ อ่าหก สิบ อ่า
เออบ่มีไผมาเบิ่งอ่าวงซอยพอก็เลยได้อ่าอะออกมาดีกว่าครับเพราะมันเป็นธุรกิจของครอบครัว ครับ ผม อ่า เป็น ครูกับเป็นศิลปินการทำธุรกิจ

ค่ะ ก็ยากคนละแบบครับ งานครูยากแบบไหน ก็ยากเกี่ยวกับ
มาหน่อยครับผม มันก็มีความยากและมีความแตกต่างแต่ก็ทำได้
เรามีความสามารถอยู่แล้ววงนี้และที่สำคัญพ่อช่วงนี้เขาเปิดวงกันเยอะเลยนะคะ
เจ็ดตุลานี้เราก็จะเปิดวงอย่างเป็นทางการแล้วเหมือนกัน
เรามีอะไรใหม่เรามีอะไรเด็ดบ้างก็

ครับผมก็ อ่าฤดูกาลนี้เราก็ ค่ะ
ค่ะเอาเจ้าเราเลยค่ะ
โชว์อลังการครับ ทีนี้ครับโชว์อลังการแล้วก็ทุ่มทุนสร้างนะครับ ค่ะ
มีโชว์เกี่ยวกับลำเรื่องต่อกรนะครับโชว์เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนภูไทยนะครับ
วัฒนธรรมแล้วก็โชว์พิธีเปิดโชว์เปิดของวงครับที่ทุ่มทุนสร้างนะครับผม
อยากให้พี่น้องมารับชมกันครับวันที่เจ็ดตุลานี้ครับผม
จัดเต็มแน่นอนเจ็ดตุลาคมนี้ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ว่าแล้วค่ะถึงเวลาแล้วค่ะ

พ่อลูกแน่นอนนะคะเป็นแบบช่อลูกพ่อง่าย
กับเพลงชื่อว่าชีวิตวีรพงศ์
มันสิเป็นจังใสเด้อค่ะเดี๋ยวเบิงไปเด้อไปเด้อค่ะเต็มทีเลย ค่ะ

แบบนะครับ และการโชว์

เป็นใหม่หมดเลยนะครับ เฮ้เฮ้ ลำเรื่องผาแดงนางไอ

จากความฝัน ที่ไกลเกินเอื้อมเหลือแสน
ย้อนน้ำใจแฟน ฮักแพงอย่างถึงฝั่งฝัน
คันแฟนบ่อยู่ซอยสู่ชาตินี้คงสิ้นหวัง
จะเดินตามหอยฝัน หัวใจได้ดังวันนี้
จากบักลำสร้างตัดผมก้นให้ไทยนาโนนกดบนแก่น
ได้มาแอนโอลองไฟส่องหน้าว่ากลอน
ย้อนพี่น้องหนุนสูงวีระพงษ์ตัดสันคงตัดผม

บุญเหลือหลุนกุศลเข้าปังกรดลใจให้
พี่น้องบ่เหมือนหน้านายฟัง
กลับงามจากใจวีรพงษ์
จักสิเอาอีหยังทดแทน
น้ำใจของแฟนนอกจากเสียงแคนเสียงลำ
กับสิบนิ้ววีระพงษ์ตอนนั้น ถ้าพบคุณอีกครั้ง
ทุกกำลังใจให้มา
จากดอกหญ้าแค่คณะหน้าตั้ม
มายืนลำอยู่ห่างคือฟันไว้แต่เยา
ปลื้มหัวใจจากแม่นผมสีเบา
กับแฟนว่าแนวใดมันตื้นตันหัวใจ
เกินสิบรรละยายฟัง
มีวันนี้ได้เป็นวีรพงษ์
ทุกทีกะย้อนมีพี่น้องคอยอยู่ซอยเชียร์
ความเอื้อเฟื้อแฟนมีต่อวีระพงษ์
ขอบพระคุณหลาย ๆจากหัว ใจ หลายๆ จาก หัวใ จ
ชายคนนี้
เจ็ดตุลาพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไลฟ์สดส่งฟรีทั่วโลกครับ